มาเกาะติดคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่กันหน่อย
คุณผู้ชมถ้านับจนถึงวันนี้สี่สิบสองวันแล้ว
วันยังหาตัวคนที่ทำให้น้องเสียชีวิตไม่ได้
แต่เมื่อวานมีพระสงฆ์รูปหนึ่งเดินทางมาจากเชียงบราย
มาบอกพ่อกับแม่ของชมพู่ว่าอัตมาเห็นในนิมิตร
ว่าน้องชมพู่เนี่ยเสียชีวิตจากการถูกไฟฟ้าช็อต
แล้วมีช่างต่อเติมบ้านสองคนเห็นแล้วนำร่างของน้องไปทิ้งไว้บนเขา
บอกแบบนี้เลยไปฟังเสียงพระรูปนี้เดินทางมาแล้วก็พูดประโยคนี้เลยไปฟังครับ
ผู้ไปเหยียบสายไฟ ให้ดูที่เท้า แล้วก็ที่เท้านั่นนะจะมีแผลเป็นไฟดูพอตายตัวนั้นทันทีเนี่ย ความร้อนของไฟนี่แรงมากเพราะเขาตัวเล็ก จนทำภายในเนี่ยช้ำไปหมดเลยเหมือนกับ เหมือนกับเอาน้ำร้อนน้ำร้อนใส่ปาก
ตายทันที และหลังจากนั้นล่ะ มีคน กลัวว่าเด็กมาตายในบ้าน
ในบ้านเขาก็เลย อุ้มออกไป นี่ฮะ พระรูปนี้ก็มานั่งอยู่ที่เถียงหน้าบ้านพ่อกับแม่นะ
เล่าให้ฟังเลยเนี่ยน้องชมพู่นะไม่มีคนทำให้น้องตายนะ
น้องชมพู่ไม่ได้ถูกใครฆ่าแต่น้องชมพู่เนี่ยนะได้ยินเสียงใส่ไม้
ก็เดินตามเสียงนั้นไปนะฮะในมือเนี่ยถือรถเด็กเล่นเป็นรถแบ็คโฮนะ
ระหว่างที่เดินไปเนี่ยน้องไปเหยียบสายไฟถูกไฟช็อตเสียชีวิต
คนเห็นก็ตกใจกลัวความผิดนะเพราะมีเด็กมาตายในบ้าน
ก็เลยอุ้มน้องเนี่ยไปซ่อนอยู่กลางป่านะท่านก็บอกว่าหากตำรวจจะหาฆาตกร
หาไม่ได้หรอกเพราะไม่มีคนฆ่าน้องแต่หากจะหาคนที่เคลื่อนย้ายศพอะ
น่าจะหาได้ หากต้องการรู้ว่าใครเนี่ยเป็นคนทำ
ใครเป็นคนเอาศพน้องไปให้สังเกตว่าคนนั้นเนี่ย
น่าจะซีดเพราะเขามีพิรุษเพราะความกลัว
พระว่าอย่างนั้นนะทีมข่าวก็ไปถามเพราะว่า
พระรูปเนี้ยอ้างถึงช่างต่อเติมบ้านสองคนค่ะในจุดนั้นน่ะ
มีช่างที่ไปทำงานชื่อว่าช่างวาคุณผู้ชมช่างวาคือคนใส่หมวกนะด้านซ้าย
อีกคนนึงช่างโด่งด้านขวาช่างวาบอกว่าจริงผมเนี่ยไปต่อเติมบ้านให้กับบ้านนายแอ๋ม
ซึ่งอยู่ใกล้กับบ้านน้องชมพู่จริงแต่ว่าฟังจากนิมิตของพระแล้วเนี่ย
มุ่งมาที่ผมสองคนล่ะที่เห็นน้องชมพู่ถูกไฟช็อตและอุ้มร่างไปบนเขา
ช่างวาก็บอกว่าว่าผมมาเป็นเพื่อนของแม่ของน้องชมพู่นะฮะ
วันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมวันน้องหายไปเนี่ยราวเจ็ดโมงเช้าเนี่ย
เข้าไปทำงานที่บ้านของนายแอ๋มจริงนะเดินแวะไปดูบ้านน้องชมพู่ด้วย
เห็นน้องชมพู่นั่งกินข้าวกับพ่อแม่ใส่เสื้อกล้ามลายการ์ตูนที่หายไปแหละนะฮะ
ราวสิบนาทีถัดมาก็ไปเริ่มงานต่อเติมบ้านที่บ้านของนายแอ๋ม
นะฮะขนาดนั้นเนี่ยผ่านไปสักเก้าโมงกว่าได้ยินเสียงคนเนี่ยเริ่มตามหาชมพู่แล้ว
อืมผ่านไปไม่นานไฟมันดับ ก็หยุดทำงานแล้วก็ไปช่วยตามหา
เขาเนี่ยช่างวากับพวกก็ตกเป็นผู้ต้องสงสัยเพราะอยู่ใกล้บ้านน้องชมพู่มากที่สุดตำรวจก็เรียกตัวไปสอบปากคำจนทำให้คนคิดว่าเขาเนี่ยเป็นคนก่อเหตุไปแล้วถูกยกเลิกการจ้างงานหมดแล้วเนี่ยเดือดร้อนไปหมดเขาว่าอย่างนั้นนอกจากนี้จุดที่ทำงานวันนั้นเนี่ย
เป็นมุมอับเขาบอกว่าเขาไม่เห็นหรอกว่าใครอยู่หน้าบ้าน
ไม่เห็นคนที่อยู่ในบ้านน้องชมพู่ด้วยซ้ำ
แม้ว่าจะอยู่ห่างกันไม่กี่เมตรก็ตาม
ส่วนนิมิตของพระที่บอกว่าช่างสองคน รู้

เขาบอกว่าทำไมไม่ไปขอหมายสารมาจับเขาเลยล่ะ

งานก็ทำไม่ได้รายได้ก็ไม่มี

เพราะทุกคนในหมู่บ้านนี้กลายเป็นผู้ต้องสงสัยไปหมดแล้ว

เขาบอกว่าอย่ามาทำให้ชาวบ้านเดือบร้อนไปมากกว่านี้เลย

ช่างวาพูดอย่างนั้นเอาไปฟังเสียงช่างวานะครับ

พระไปขอหมายสารจากมาเลย

เขาจะไม่เหนื่อยเขาจะได้หยุดพักสักที
เดือดร้อนมันมองหน้ากันไม่ได้แล้วช่วงนี้

พระมาชี้คนนู้นบ้างมาชี้คนนี้บ้าง

คือตามที่ท่านที่ช่างวาพูดเราก็เห็นใจนะ
เพราะตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่

หลายคนก็คิดว่าคนนั้นเป็นผู้ต้องสงสัย

ทีนี้เราไปถามคุณแม่ของน้องชมพู่นะคะ

แล้วก็บอกเล่าเรื่องราวแบบนี้นะคะ

ลูกสาวเนี่ยเดินไปเหยียบสายไฟ

แม่บอกว่าฉันเชื่อผลทางนิติวิทยาศาสตร์

ไม่ได้มีเรื่องของการถูกไฟฟ้าช็อตนะคะ
ลูกสาวก็ไม่เคยไปวิ่งเล่นนอกบ้านสักครั้ง
ทีนี้กรณีที่ช่างใส่ไม้ก็คือช่างวาเนี่ยอืม
เอ๊ะเป็นคนแบกร่างน้องชมพู่ไปหรือเปล่า

สิ่งที่แม่เชื่อว่าช่างวาจะทำก็คือ
ต้องรีบนำน้องไปส่งโรงพยาบาล
ไม่ใช่ทำแบบที่พระนิมิตเห็น
อย่ากล่าวหากันโดยที่ไม่มีหลักฐาน

แล้วแม่น้องชมพู่ก็บอกว่ายังเชื่อ

แม่บอกว่าน้องต้องถูกใครสักคน

แล้วมีใครนำศพไปอำพรางคดีนะคะ ช่างวาเป็นเพื่อนแม่ค่ะ แล้วเขารักลูกแม่ด้วยเขาต้องพาน้องไปหาหมอสิ ไม่ใช่เอาไปทิ้งเขาไม่แน่ใจหรอกว่าน้องตายน่ะ แล้วคนก็เยอะด้วยนะช่างไม่ได้ทำงานแค่สองคน มีคนกลุ่มหนึ่งอยู่กับช่างด้วย คนกลุ่มนั้นต้องไม่ปกป้องช่างแน่นอนถ้าน้อง ไปเหยียบไฟอืมอืมไม่ใช่ว่าเอาอืมและอีก อย่างอืม อืมครับ ไปเหยียบ
แม่คิดว่าถ้าไฟช็อตน้องจริง
หมอที่ตรวจไม่น่าจะไปถึงสามที่นะ
น้องน่าจะไม่ได้ใช่ไม่ใช่ว่าจะผ่าถึงสามที่นะ
เพราะว่าหมอต้องตรวจเจอว่าน้องโดนไฟช็อตตั้งแต่แรกแล้ว

เพราะว่าถ้าเกิดว่าช่างวาเห็น
ซึ่งช่างวาไม่ได้เป็นคนทำให้น้องเสียชีวิต

ต้องรีบพาน้องไปโรงพยาบาล

ใช่ค่ะแล้วก็ผลทางนิติวิทยาศาสตร์ก็ไม่ได้ระบุด้วยนะคะ

ส่วนความคืบหน้าของคดีค่ะคุณผู้ชม
เมื่อวานนี้ตำรวจชุดสืบจากตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
แล้วก็สืบจากนครบานนะคะกว่าสิบนาย
เดินทางขึ้นไปนะคะไปเก็บพยานหลักฐานบนภูเหล็กไฟอีกครั้งหนึ่ง
ก็มีการแบ่งกำลังทำงานกันเป็นสามชุดนะคะ
ที่หนึ่งและชุดที่สองใช้เส้นทางจากสวนยางพารา
ที่อยู่ห่างจากบ้านน้องชมพู่ไปสักประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตร
แล้วก็เดินลัดล้อไปทางทางเดินที่ชาวบ้านเขาใช้เดินกันนะคะ
ไปยังจุดที่พบศพน้องชมพู่ใช้เวลาในการหาหลักฐานต่าง
กว่าสี่ชั่วโมงแล้วสุดท้ายกลับมาที่จุดเดิมนะคะ
ซึ่งปรากฏว่าไม่พบอะไรเพิ่มเติมนะคะ
ตำรวจทำงานอย่างเต็มที่แล้วสิ่งที่เรานำเสนอ
เกี่ยวกับเรื่องของความเชื่อต่างเนี่ยนะคะย้ำว่ามันเป็นหนึ่งในข้อสงสัยของ ตำรวจค่อยๆไปได้ไหม
เราก็เลยจะต้องนำเสนอในทุก แง่ ทุกมุมหูลึก ขึ้นแล้วนะ
ตำรวจยังไม่ตัดประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของความเชื่อทิ้งไปนะคะ
เพราะว่าตำรวจบอกว่าหนึ่งข้อในข้อสงสัยเนี่ย
คนร้ายอาจจะต้องการบางส่วนบางอย่างจากน้องชมพู่
เพราะฉะนั้นแล้วนะคะพูดถึงเรื่องของความเชื่อ
เมื่อวานนี้มีอีกหนึ่งรายค่ะติดต่อมาที่ครอบครัวของน้องชมพู่นะคะ
แต่ไม่ได้มาด้วยตัวเองสำหรับรายนี้โทรศัพท์มา
โทรศัพท์มาหาแม่ของน้องชมพู่ซึ่งช่วงเวลานั้นค่ะเนี่ย
คุณนฤทธิบุญนิ่มผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนั่งอยู่กับคุณแม่เลยนะคะ
ตัวเขาเนี่ยโทรศัพท์มาบอกเล่าเหตุการณ์แบบนี้
แต่เขาบอกก่อนนะคุณสมบัติของเขาเขามีองค์เทพเป็นนักปฏิบัติธรรม
เห็นคนร้ายได้เลยตอนนี้แล้วก็โทรมาบอกเบาะแส
แล้วก็ย้ำคุณแม่บอกว่าคุณแม่มีปากกาไหมจดเลยนะครับ
ฟังตั้งใจฟังและจดข้อมูลนี้ไปบอกตำรวจ
แต่คุณแม่บอกว่าช่วงเวลานั้นตำรวจไม่อยู่บ้านขึ้นไปบนเขา
อยู่ในบ้านไม่มีในหมู่บ้านไม่มีไปบนเขา
คุณแม่ก็เลยเอางั้นวานน้องนักข่าวคุณนฤทธิ์ช่วยจดรายละเอียดให้หน่อย
แล้วก็เปิดสปีกเกอร์โฟนฟังพร้อมกันไปแบบนี้นะคะ
ร่างทรงให้ข้อมูลแบบนี้ค่ะบอกชื่อเธอก่อน
บอกว่าชื่อสุพิญญาเธอฝันเห็นน้องชมพู่มาบอกกับตัวเธอเอง
และแสดงให้เห็นภาพช่วงคือมันออกมาเป็นนิมิตเลย
เห็นเลยบอกว่าวันนั้นน้องหายตัวไปประมาณบ่ายสามโมง
ช่วงนั้นน้องชมพู่นั่งเล่นอยู่หน้าบ้านคนเดียว
ส่วนพี่สาวน้องสดิ้งหลับอยู่ หลังจากนั้นไม่นานค่ะ
เธอบอกว่ามีคนร้ายเป็นผู้ชายอายุ สี่สิบเก้าถึงห้าสิบ ปีสูง หนึ่งร้อยหก
ผิวแดงดำผมหยักศกมีหนวดนิดหน่อย
หมวกปีกว่างเดินเข้ามาหาน้องชมพู่แล้วก็บอกว่า

หลังจากนั้นอุ้มเลยค่ะอุ้มน้องชมพู่ด้วยมือข้างขวา
โดยอุ้มไปได้สักพักน้องชมพู่ตกใจร้องเสียงดังค่ะ
คนร้ายใช้มือซ้ายจับเสื้อน้องชมพู่ที่ใส่อยู่ถลกขึ้นมาแล้วก็จับ
ขออภัยนะคะอุดปากน้องอืมเพื่อไม่ให้น้องร้องครับ
แล้วเขาบอกว่าช่วงเวลานั้นแหละที่เอาเสื้ออุดปากน้องไม่ให้ร้อง
น้องเสียชีวิต โอ้โหนี่คือร่างทรงเห็นละเอียดยิบเลยนะ
ละเอียดยิบเลยนี่คือนิมิตเขาเขาบอกแบบนี้
พอน้องเสียชีวิตปุ๊บคนร้ายถอดเสื้อเอาติดตัวไปด้วย
เสื้อของน้องที่เราหาไม่เจอตอนนี้เนี่ยนะคะตำรวจหาอยู่เนี่ยนะคะ
ร่างทรงบอกว่าเขาเอาติดตัวไปด้วยส่วนเสื้อผ้าที่เหลือ
ถอดไว้ที่บริเวณก่อนทางขึ้นเขาแล้วก็อุ้มน้องไปทิ้งที่ต้นไม้ใหญ่
จากนั้นคนร้ายรีบลงจากเขาค่ะครับนอกจากนี้นะคะ
ร่างทรงได้บอกให้คุณแม่น้องชมพู่และตำรวจลองไปตามหาคนร้ายดูซิ
อืม มีจุดสังเกตแบบนี้นี่คือจุดสังเกตที่เขาเล่าให้ฟังทั้งหมดเอา
นักข่าวเราเขียนตามที่ร่างทรงบอกเลยนะ อ่า ใช่
และทีมกราฟิกของเราก็เอามาทำภาพให้คุณผู้ชมเห็นภาพแบบนี้
เป็นชาวบ้านกกดูเป็นผู้ชายพ่อม่ายลูกติดสองชอบดื่มเหล้าพกมีด
เท้าขวามีรอยฉีกตรงกลางเล็บส้นเท้าแตก ส่วนเท้าซ้ายค่ะ
นิ้วชี้จะเบียดกับนิ้วโป้งมือขวาหนามือซ้ายข้อนิ้วงอนิด
หางคิ้วด้านซ้ายมีแมลงวันเล็กใต้ตาขวามีขี้แมลงวัน
แก้มข้างซ้ายมีขี้แมลงวันเออมีขี้แมลงวันเยอะนะคนนี้นะคะ
กลางศีรษะจะมีแผลเป็นเหมือนรอยแตกคล้ายถูกตีด้วยของแข็งหน้าอกด้านบนมีไฝหนึ่งเม็ด
ใต้ราวนมก็มีไฟอีกซึ่งหากชาวบ้านเธอบอกเลยนะ
ถ้าชาวบ้านไปเจอลักษณะแบบนี้คุณแม่จดเลยนะถ้าชาวบ้านไปเจอแบบนี้
ไปบอกตำรวจได้เลยคนนี้แน่แน่ เนี่ย เนี่ยเขียนภาพสเก็ตมาให้เลยนะ
จากเขาจะพูดเป็นคำพูดทีมข่าวของเราจดแล้วเขาส่งไลน์มา
เวลาเวลาเซฟเบอร์มันจะขึ้นไลน์ด้วยไง
เขาส่งภาพมาให้แบบนี้บอกเป็นภาพสเก็ตแบบนี้เลยคุณแม่เอาไปให้ตำรวจเลยนะคะ
ซึ่งคุณแม่ก็ทำไมถึงรู้รายละเอียดขนาดนี้
นี่ก็เป็นการตั้งคำถามนั่นแหละนะคะแต่จากการตรวจสอบของทีมข่าว
กกตูมนะซึ่งมันอยู่ใกล้กัน มีคนมีตำหนิแบบนี้ไหมขี่แมงวงแมงวัน
พ่อม่ายลูกสอง ไม่มีเลยนะ เออ อ้าว เออเออเออไม่มี ไม่มี อ้าว
แม่น้องชมพู่ค่ะ อืมนะช่วงนี้ต้องขอบคุณล่ามภาษามือก่อนนะฮะ
อาจารย์ไพรวัลแสงสุนทรแต่ว่าเรื่องของน้องชมพู่ยังไม่จบนะ
ยังไม่จบค่ะคุณผู้ชมคือเหตุการณ์เนี่ย
น้องชมพู่หายตัวไปสิบเอ็ดพฤษภาใช่ไหม
จนถึงตอนนี้เราย้ำเลยนะคะว่าตำรวจยังไม่สามารถที่จะรวบรวมพยานหลักฐาน

นั่นแปลว่าตอนนี้ยังไม่มีใครตกเป็นผู้ต้องหามีเพียงผู้ต้องสงสัย
ถ้าเกิดว่าไปดูตั้งแต่ตอนต้นตั้งแต่เกิดเรื่องคุณผู้ชม
ตอนนี้เราสรุปคร่าวมีผู้ต้องสงสัยทั้งหมดเก้าคนค่ะ
ที่ตำรวจเรียกไปสอบปากคำบางคนนี่สอบหลายครั้งแล้วนะคะ
คนแรกเบอร์หนึ่งเลยนะคะลุงพลหรือนายชัยพลวิพาเป็นลุงของน้องชมพู่ค่ะ
คนที่สองนายสมคิดนายสมคิดเป็นใครนายสมคิดเนี่ยเป็นเพื่อนบ้านนะคะ
มีบ้านห่างจากบ้านน้องชมพู่ไปสองร้อยเมตรเดินกันถึงอะค่ะ
คนที่สามคุณผู้ชมดูตามกราฟิกหน้าจอเลยนะคะนายรินเป็นชาวบ้าน
ซึ่งเป็นคนหาของป่าเก็บผักหวานบนภูเขา
คนที่สี่นายเฉลิมคนนี้เนี่ยบ้านอยู่ห่างจากบ้านน้องชมพู่ไปสักประมาณสองร้อยยี่สิบเมตรค่ะ
คนที่ห้านายเต้ยนายเต้ยเป็นใครนายเต้ยก็เป็นคนในหมู่บ้านแหละค่ะ
เคยต้องคดีลักกางเกงในผู้หญิงในหมู่บ้านนะคะ
คนที่หกนายสมบัตินายสมบัติเนี่ยเป็นคนแรกที่ไปพบศพน้องชมพู่
คนที่เจ็ดนายวาหรือว่าช่างวาเป็นช่างต่อเติมบ้าน
แล้วก็เป็นคนที่พระจากทางเหนือนิมิตเห็นใช่ไหมคะ
ว่าเป็นคนแบกศพน้องชมพู่เนี่ยขึ้นไปบนภูเหล็กไฟ
คนที่แปดนายการนายการเนี่ยอยู่ตรงข้ามกับบ้านน้องชมพู่นะคะ
คนสุดท้ายก็คือคนที่เก้านายแชมป์
นายแชมป์เนี่ยเพิ่งจะเข้าไปอยู่ในหมู่บ้านกกอกค่ะคุณผู้ชม
แล้วก็ข้อมูลเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะคะ
เห็นบอกว่าตำรวจเรียกเจ็ดคนผู้ต้องสงสัยไปสอบปากคำเพิ่มเติม
มีใครบ้างดังนี้ค่ะนี่นะคะ
พ่อแม่ช่างวาช่างโด่งยายรองพี่ปุ้ยแล้วก็ผู้หญิงที่ชื่อว่า ยุ้ยค่ะ
ทั้งหมดเจ็ดคนเป็นผู้ต้องสงสัยที่ตำรวจมีการเรียกไปสอบปากคำเพิ่มเติมนะคะ
แต่เรียกไปสอบปากคำในฐานะพยานของคดีนะคะ
ส่วนป้าแตนป้าของน้องชมพู่

คือมาจ้องจับผิดคนในครอบครัวมั่นใจนะคะว่าคนในครอบครัวเนี่ยบริสุทธิ์
แม้ว่าบางครั้งเนี่ยเขาอาจจะเล่าเรื่องราวคือตำรวจเนี่ยต้องมีการสอบปากคำซ้ำๆถูกไหมคะ
ก็จับพิรุษนั่นแหละ ป้าบอกว่าแม้ว่าบางครั้งเนี่ยจะพูดจาเล่าเรื่องราวอาจจะไม่ตรงกันบ้าง
แต่เป็นเพราะความเหนื่อยล้าเป็นเพราะความเหนื่อยล้านะคะ
เช่นเดียวกับลุงพลที่ยังยืนยันว่าตนเนี่ยไม่ใช่เป็นคนฆ่าน้องชมพู่นะคะนี่ลุงพลค่ะ
นักข่าวก็ยังคงเกาะติดเรื่องนี้อยู่นะคะ
คุณผู้ชมครับในฝากฝั่งของพระเดือนชัยซึ่งก็มามีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องของคดีนี้
จากว่าก่อนหน้านี้ท่านเองก็ไปแสดงอภินิหารนะฮะแล้วก็มีการไปให้เบอร์ให้เลข
ชาวบ้านเขาไปถูกรางวัลซึ่งมันไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของคดีของน้องชมพู่ด้วย
แล้วก็ถูกให้ย้ายออกจากวัดที่มุกดาหารกลับไปอยู่ที่บ้านเกิดที่อุดรธานีนะฮะ
นักข่าวเนี่ยตามไปในจุดที่ท่านไปอยู่แต่ว่าไปเจอเนี่ยฮะน้องสาวของพระเดือนชัย
ชื่อว่านางสาวพันธ์ศรีสร้างสุระอายุห้าสิบสามปี
ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากสำนักที่พระเดือนชัยไปอยู่ล่าสุดนะฮะ
ประตูทางเข้าคุณผู้ชมเห็นใช่ไหมเห็นใช่ไหมมันมีช็อกเขียนอยู่อะไรเนี่ย
ที่ส่วนบุคคลห้ามเข้า ห้ามเข้านะฮะแล้วก็บอกว่าไม่มีใครอยู่ในบ้าน
แต่ก็มีน้องสาวเนี่ยชะโงกหน้าออกมาตอนไปเจอนะฮะน้องสาวของพระเดือนชัย
โวยวายด่าเลยจนคนในหมู่บ้านตกใจมากว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้น
ทำไมต้องด่ากันขนาดนั้นทีมข่าวจับใจความได้บอกว่า
คือน้องของพระเดือนชัยโมโหนะฮะโมโห ที่มีนักข่าวบางช่อง
ซึ่งไม่ใช่ไทยรัฐทีวีนะคุณผู้ชมนะไปสัมภาษณ์แม่กับน้องสาวอีกคนของพระเดือนชัย
ซึ่งน้องสาวคนนั้นมีอาการทางสมองพิการที่ใบหน้าน้องก็ตกใจ
มีคนไปสัมภาษณ์พูดผิดพูดถูกแล้วที่สำคัญมีการแอบอัดเสียงไป
เผยแพร่โดยที่ไม่ได้รับอนุญาตน้องสาวคนนี้ก็เลยโมโหมาก
โมโหก็เลยด่ากราดไปฟังเสียงช่วงนี้หน่อยครับ
มันด่ามันถึงเลยมาถามแม่ฉันตั้งแปดสิบแล้ว มาวันนี้ก็ถ่ายมาวันนี้ก็ให้ไปถ่ายตรงนี้ มาตรงนี้ยังถ่ายไม่ทันตบเสียงมัน ลงเขาแล้วนะคันที่กูด่ามึง นะ มาวันไหนก็รู้
ของพี่ฉันถ้าหากเธอจะออกภาพข่าวบอกว่า
คือเราเข้าใจความรู้สึกของของผู้หญิงคนนี้นะ

ว่ามันเป็นเรื่องราวใหญ่โตเป็นคดีความเป็นข่าว
เอาไปเผยแพร่โดยที่เขาไม่เห็นด้วย

ทีนี้หลังจากที่คุณพานศรีเนี่ยอารมณ์เริ่มลงมาใจเย็นลงแล้ว

เข้าไปนั่งพูดคุยที่เดียวเลยนะฮะแล้วน้องสาวก็ต้องการจะชี้แจงกรณีของพระเดือนชัยทั้งหมดผ่านไทยรัฐทีวีดังต่อไปนี้
เธอบอกว่าตั้งแต่พี่ชายย้ายมาจากมุกดาหารมาอยู่อุดรเนี่ยคือบ้านเกิดก็มีคนเข้ามาหาที่สำนักสงฆ์รวมไปถึงชาวบ้านก็เดินทางมาหาจำนวนมาก
แม้แต่สื่อเองก็มาไปสัมภาษณ์ชาวบ้านไปสัมภาษณ์ลูกศิษย์จนมีข้อมูลมันขัดแย้งกันหลายอย่าง
ขอชี้แจงตรงนี้ชัดคุณผู้ชมฟังให้ดี
ที่ดินสิบไร่ที่อยู่ตรงเนี้ยรวมทั้งตรงสำนักสงฆ์ที่พระเดือนชัยไปอยู่เนี่ย
ที่นี้เป็นชื่อของเธอเอง นะ อ๋อ
เป็นพื้นที่สวนยางพาราที่แม่กับพ่อยกให้เป็นมรดก
ไม่ใช่ของพระเดือนชัยแต่เป็นของฉันคือนางสาวพานศรี
ที่ดินตรงนี้นะได้สร้างบ้านไว้ให้
หากพระพี่ชายออกจากทางธรรม
ก็จะให้ออกมาอยู่ทางโลกก็คือจะมาอยู่ที่นี่ในพื้นที่เดียวกัน
นะฮะคือถ้าเกิดศึกแล้วเนี่ยเป็นการเตรียมเอาไว้ให้จะมาอยู่ก็อยู่ได้
พระพี่ชายจะไปให้เลขใครมีพฤติกรรมอะไรก็แล้ว
แต่ถ้าเกิดมันไม่ดีก็ว่าไปเป็นส่วนของพี่ชาย
ไม่เกี่ยวข้องกับฉันและครอบครัวอย่าเหมารวมกัน

หลังจากนี้ให้หยุดสัมภาษณ์คนแก่และคนพิการได้แล้ว
เพราะเขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้
ส่วนบรรยากาศในสำนักสงฆ์บ้านเกิดของหลวงพ่อหรือพระเดือนชัยเนี่ย

ยังไร้เงาพระเดือนชัยนะเนี่ยที่เนี่ย
ก็มีแต่ลูกศิษย์ลูกหาเดินทางกันไปไม่ขาดสาย

สอบถามลูกศิษย์นะลูกศิษย์ของพระเดือนชัยมาจากหนองคาย
มีการนำกระเป๋าสตางค์สองใบพร้อมดอกมะลิเตรียมจะมากราบ

แล้วขอให้ท่านเนี่ยเจิมกระเป๋าให้อยากจะให้เงินมันไหลมาเทมา
แต่ก็เสียใจเพราะว่ามาแล้วไม่เจอพระเดือนชัยนะครับ
จ้ามาให้หลวงปู่เจิมเนี่ยจะได้มีเงินล้านล้านล้านล้านเข้ากระเป๋าเนี่ยจะนับถือ
นับถือท่านได้ยินข่าวจ้ะมาแล้วก็ไม่เจอเนี่ยโอ้ย
เสียใจนิดนึงเสียใจ ที่ไม่ได้เจอหลวงปู่นะ
คนเคารพสัทธาก็มีก็มีนะฮะก็ว่ากันไปตามความเชื่อของแต่ละบุคคล
ก็ไม่ผิดหรอกนะฮะเพราะท่านก็เป็นพระอยู่เนอะนะฮะ
ส่วนตอนนี้คำถามว่าพระเดือนชัยอยู่ที่ไหนอ่าพระท่านไปจำวัดที่เอ่อ
วัดนะฮะอยู่ที่ป่าศิลาอาจวนารามหรือว่าวัดพระอาจารย์สายันที่กรสินครับ
นะก่อนที่อ่าเจ้าคุณจะนิมนต์ไปที่นครนายกนะ
สิบเจ็ด มิถุนายนแล้วก็จะอยู่จนถึงสามสิบมิถุนายน
แล้วก็ฝากบอกลูกศิษย์ว่าตอนนี้อัตมาสบายดีนะครับ
เรื่องของชมพู่ยังไม่จบต้องตามกันต่อแน่นอนคุณผู้ชมนะครับ